ที่รำลึกเหตุการณ์ที่จตุรัสเทียนอันเหมือนจะต้องปิดตัวลงแล้วในวันนี้นะครับ
หลังจากเผชิญการฟ้องร้องกับเจ้าของตึก
ซึ่งผู้ดำเนินงานพิพิธภัณฑ์ระบุว่าต้องการต่อสู้ทางกฎหมาย
เพราะว่ามีแรงจูงใจทางการเมือง
หลังเปิดทำการได้เพียงแค่ สอง ปีนะครับถือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรก
และแห่งเดียวที่แสดงนิทัศกาลรำลึกเหตุการณ์ประท้วง
และสังหารหมู่ที่ของนักศึกษาที่จตุรัสเตียนอันเหมือน
ซึ่งเกิดขึ้นที่กรุงปลักกิ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมาพิธภัณฑ์แห่งนี้ต้องเผชิญแรงกดดันทั้งการต่อสู้ทางกฎหมาย
กับเจ้าของตึกที่บอกว่าไม่ได้รับอนุญาตให้มีการเปิดพิพิธภัณฑ์ภายในอาคาร
รวมทั้งยังมีการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร
โดยผู้ดำเนินงานพิธภัณฑ์ระบุนะครับว่าการฟ้องร้องทางกฎหมาย

ซึ่งแรงกดดันเหล่านี้ทำให้ต้องตัดสินใจปิดพิพิธภัณฑ์ในที่สุด
แต่ทางผู้ดำเนินงานกำลังระดมทุนเพื่อหาทางเปิดพิพิธภัณฑ์อีกครั้งในสถานที่อื่น
มากกว่า สองหมื่น คนส่วนใหญ่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่
ซึ่งมีการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นในทุกกรณีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เทียนอันเหมือน
โดยจนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีทางการจีนยังไม่เคยเปิดเผยตัวเลข ผู้เสียชีวิตจากเหตุสังหารหมู่ ในครั้งนั้นและกลุ่มสิทธิมนุษยชนระบุว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตในเหตุ